มีนพิชยาควงหนุ่มไฮโซสวีทกลางห้าง

คือตอนแรกเลยเนี่ยนะครับก็เรียกว่า

โอ้โหเพิ่งจะเลิกลากับทางไฮโซบอสไป

อ่า ล่าสุดมีข่าว มาเลย ถู นางเอก ช่องสามหรือ เย็นในนางทาส
นะฮะบอกเนี่ยเขานู่นนี่กันไปนี่

ทางสาวมินพิชยานะฮะก็

มีเมาส์บอกว่ามีคนตาดีไปแอบเห็นว่าสาวมินเนี่ยนะฮะ
ควงหนุ่มไฮโซไปช้อปปิ้งที่ห้างดังแห่งหนึ่งนะฮะ
มีความหวานมากเลยถือกระเป๋าให้กันเบา

อีกทั้งยังให้คำใบ้มาด้วยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ย

บิวตี้บล็อกเกอร์สาวชื่อดังนางหนึ่งด้วย

บล็อกเกอร์สาวชื่อหญิงแย้เหรอ?

ไม่บล็อกเกอร์บล็อกเกอร์ เออนะฮะ เครื่องสำอาง

รีวิวเครื่องสำอางว่าฉันแต่งหน้าอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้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

เขาบอกว่าเนี่ยเป็นคนรู้ใจหรือพี่ชายสนิทก็ต้องรอเจ้าตัวเคลียร์

ประเภทของคนที่โดนหลอกง่ายที่สุดคือคนที่จริงใจและซื่อสัตย์กับคนอื่น

ต้องถามแม่ ตอนเลิกมีน คือตอนเลิกกับมีนเขาลงอันนี้มา เออทำไมอะแสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าคุณซื่อสัตย์แล้วแล้วฝ่ายหญิงว่าเขาทำไมอะ เหรอฮะ
ไม่รู้อะ ไม่ค่อย เข้าใจอะ ง งงอะ แบบเนี้ยอะทีนี้ก็เป็นเรื่องราวของทีมงานแล้ว ตอนนี้ตาโตแล้วล่ะ ผมก็ไม่
ผมก็ไม่กล้าพูดออกไปเหมือนกันนะ น่าจะมีมูลนะพี่หนุ่มนะ
คือเขาบอกว่าเขาอะซื่อสัตย์แสดงว่าฝ่ายหญิงไม่ซื่อสัตย์ดังนั้นป่ะ ในความหมายของเขาอะ ใช่ไหม ผู้ชายเป็นคนลงว่าเนี่ยความ เขาเป็นคน ซื่อสัตย์นะนู่นนี่นั่นแสดงว่าฝั่งตรงข้ามฝ่ายหญิงไม่ซื่อสัตย์ ใช่สิพี่ เออ เหมือนกับลงลงลงน้อยใจอะ ผม ซื่อสัตย์อะก็ต้องงั้นสิ อะอะแน่นอนก็จะเป็นแบบนั้น ใช่ เหรอ เอ๊ยยังไงเนี่ย อืม ทำไมอะไม่เห็นยังไงเลย